ยังไม่หมดเรื่องของวันวาเลนไทยเรามาเก็บตกกันต่อใช่
จากเรื่องของคนไปดูเรื่องของสัตว์กันบ้าง
คราวนี้ค่ะจะพาไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่นั่นมีการจัดพิธีวิวาควายด้วย

แต่ก่อนจะไปดูจะพาไปดูบรรยากาศที่กาลสินค่ะ
ตำรวจแจกดอกกุหลาบและใบเตือนแทนใบสั่งในวันวาเลนไทน์นะ
ไม่มีใบสั่งเหรอคะเป็นใบเตือนเหรอคะ

ไม่ได้ เป็นการส่งเสริมให้ทำผิดกฎจราจร
แต่เป็นการอนุโลมให้วันหนึ่งเพราะเป็นวันแห่งความรัก
ถูกต้อง ค่ะคนใช้รถใช้ถนนก็เลย happy ไงที่ตำรวจเนี่ยใจดี เออ
แม้ว่าจะเข้มงวดกวดขันเรื่องการจราจรยังไงก็ตาม
แต่ว่าก็อนุโรมไม่ต้องเสียค่าปรับวันหนึ่งนะคะ
แทนที่จะได้ใบสั่งแต่ได้ใบเตือนพร้อมกับดอกกุหลาบ
แทนใจไปคนละดอกเพราะว่าเป็นการแสดงออกนะ
ว่าตำรวจก็ใจดีไม่ได้อยากบังคับใช้กฎหมาย
แต่อยากให้ประชาชนตระหนักถึงอันตราย
จากอุบัติเหตุทางการจราจรมากกว่า
คือขอเตือนนิดนึงที่เขาอนุโลมให้
มันเป็นความผิดเล็กน้อยนะครับ ค่ะ

เมาแล้วขับ เขาไม่อนุโลมให้ อันนี้อนุโลมไม่ได้
แล้วเขาก็ไม่ได้แจกดอกกุหลาบอะไรให้ด้วย

ก็เป็นความผิดเล็กน้อยอนุลงวันเดียวเท่านั้นผ่านไปแล้วนะ
เรื่องนี้เข้าใจตรงกันนะคะ
ไปกันที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ที่บอกว่ามีการจัดงานวิวาให้กับเจ้าแก้วฟ้า
เจ้าแก้วฟ้านี่เป็นพ่อพันธุ์ควายไทยจากจังหวัดปราจีนบุรี
วิวากับเจ้าหงนะคะ
เป็นควายในความดูแลของคุณสุจินชัยชุมศักดิ
ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ฝ่ายเจ้าบ่าวนี่นะคะก็หอบสินสอดทั้งย่า
ทั้งทองคำที่ทำจากขนม

ในงานก็จัดกันเหมือนพิธีของคนนี่แหละ
มีแบบหลอดซุ้มประตูที่ตกแต่งเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ เห็นไหม

นายพรมพิริยสอนสิรินายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายประเทศไทย
บอกว่าเจ้าแก้ฟ้านี่นะแอบกระซิบมา

เขาคุยกันรู้เรื่องแหละเขาเป็นเจ้าของการเออ
บอกว่าก่อนจะมาวิวาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยนะ
ได้แอบผสมพันธุ์กันมาแล้วก็ติดลูกมาแล้ว

อดใจรอหน่อยท้องมาแล้วเดือนนึง
ก็คาดว่าอีกสักเก้าเดือนเดี๋ยวจะตกลูกออกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเจ้าบ่าวเขาก็ยังมีความรับผิดชอบ

ถูกแล้วหลังจากที่วิวากันแล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าสาวก็จะย้ายไปอยู่ด้วยกันกับเจ้าบ่าวที่ปราจีนบุรี
ครับผม อืม ย้าย บ้าน ส่วน จะไปอยู่ด้วยกัน สำหรับ สำหรับเจ้าแก้วฟ้านี่นะคะ น่า รัก
เป็นพ่อพันธุ์ควายไทยราคาที่สูงที่สุดในไทยเลยนะ
ลักษณะสวยงามที่สุดในโลกเลยคุณ
ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร หนัก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด กิโลกรัม

แล้วตอนนี้นะมีคนเสนอราคาให้กว่า ห้า ล้านบาท
โอ้โห เจ้าของ บอก ยังไม่คิดจะขายโอ้โห เรียกว่า

เหมาะที่จะเป็นพ่อ ถ้าเป็นผู้ชายก็น่าจะหล่อพอตัว

ส่วนดงนุษย์พัทยาก็จัดพิธีสมรสบนหลังช้าง

มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเป็นสักขีพยาน
บรรยากาศก็คึกคักสนุกสนานล่ะค่ะ
สำหรับบ่าวสาวคู่แรกก็ได้รับพระพุทธรูปองค์ปฐม

จากพระครูเกษมกิติโสพลหรือพระอาจารย์จ่อย
เจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพฤษตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบด้วย

ก็ได้รับวัตถุมงคลเสริมบารมีกันไปทุกคู่เลยนะคะ

ใช่ ชื่นมื้นกันจริงส่วนที่กระบี่ค่ะ
ความรักของตัวเงินตัวทอง

ไม่ใช่แค่ควายยังมีความรักของตัวเงินตัวทอง

พอลงน้ำได้ก็หมุนติ้วเป็นลูกคางเลย

ไม่ต้องมีพิธีรีตองเลย

คือสักขีพยานก็คือนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวนั่นแหละ

เขาเดินมาจากชายหาดอ่าวบากันเตียง
ตำบลเกาะลันตาใหญ่อำเภอกเกาะลันตา
มาเจอคู่รักคู่นี้ก็อุ้ยฮือฮาตื่นตกใจ
เห็นตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่คู่หนึ่งกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงอย่างเมามันที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะ

เห็นว่าแบบโลกนี้มีแค่เราสองตัวเท่านั้น
ช่างภาพอิสระเห็นแล้วก็อดที่จะถ่ายไม่ได้หยิบกล้องไปแชะซะหน่อยนะคะ
รวมเวลาที่เขาพลอดรักกันก็ยี่สิบนาทีแล้วค่ะ

ก็ดูไม่ค่อยจะแคร์สื่อเท่าไหร่

ดิฉันว่าคนนี่แหละดูเขาทำไม
มันเป็นที่ของเขาอยู่ในน้ำของเขาดีนะ